เชิงเศร้านะฮะผู้ชายคนหนึ่งไปยืนอยู่ใต้สะพานลอยแอบเอากระจก
ไปส่องใครเดินขึ้นเดินลงก็ส่องดูใต้กระโปรงเขานะฮะไปดูกันหน่อย
แต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาทำครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ
ก็ไปรวบตัวนะฮะเขาบอกว่าพลเมืองดีเนี่ยแจ้งให้ไปจับกลุ่มชายคนนี้อายุสี่สิบปี
ก็ตรวจค้นในตัวนั้นก็ไปพบกระจกขนาดเล็กซุกซ่อนอยู่

เหตุแล้วก็บอกว่าขณะที่เขาขับรถผ่านจุดนี้
เห็นผู้ชายคนนี้ก้มเงย
หลังจากนักศึกษาสาวยืมรอรถโดยสาร
แล้วก็ใช้อะไรบางอย่างส่องเข้าไปใต้กระโปรงครับ
ก็เลยรีบจอดรถข้างทางและลงจากรถแต่ผู้ก่อเหตุไว้ตัวทันรีบเดินไปที่รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ข้างทาง
พวกเขาก็เลยควบคุมตัวเอาไว้แล้วก็รีบโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจนะครับ
ชาวบ้านเขาบอกว่าก็สังเกตเห็นผู้ชายคนนี้ไปยืนใต้สะพานลอยตั้งแต่เช้าแล้วก้มๆเงยๆพอเห็นใครขึ้นลงสะพานลอยก็จะไปไปส่องดูแบบนี้ฮะโดยเฉพาะนักศึกษาสาวที่ไปยืนรอรถนะครับ
เมืองต้นก็สอบปากคำแล้วก็สุดท้ายรับสารภาพว่าเอากระจกนั้นไปส่องใต้กระโปรงนักศึกษาสาวจริงๆแต่เพิ่งทำเป็นครั้งแรก
ส่วนผู้เสียหายก็ต้องรีบไปสอบที่มหาวิทยาลัยนะฮะก็เลยให้เบอร์กับตำรวจเอาไว้แล้วก็จะไปแจ้งความในภายหลังนะครับ